เมนูที่มันเหมาะกับพวกเรานั่นก็คือ

เรื่องนี้ต้องขยายจะพาไปชิมชาบู
ที่มีความพิเศษยังไง

ค่ะ ที่มา

ค่ะแล้วเอ้ยจะทำยังไงดีว่าเออมาทานคนเดียวจะได้แบบ
ไม่เหงาหรือว่าแบบเราสมมติว่ามีเงินหนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ย

เริ่มต้นสิบบาทค่ะไม้ละสิบบาทค่ะ

เป็นน้ำซุปชาบูงามดำค่ะ ก็คือน้ำกำที่จะเป็นน้ำซุปญี่ปุ่นค่ะ ของญี่ปุ่นแท้ๆ
เป็นน้ำซุปแบบพิเศษค่ะที่เราปรุงขึ้นมาเองค่ะ
แล้วก็บางสาขาอาจจะมีน้ำซุปเพิ่มเติมเป็นน้ำซุปหมาล่าบ้างน้ำซุปต้มยำบ้าง
แล้วก็คนที่ชอบในจุดนั้นนะคะ
เราคิดค้นเองค่ะคุณพ่อก็คุณพ่อเป็นคนคิดค้นว่าแบบ
น้ำซุปมันแบบเหมือนของญี่ปุ่นนะซุกี้ยากี้ของญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงอะไร
แต่ว่าเราลดความหวานความเค็มลงให้แบบทานง่ายกับเข้ากับน้ำจิ้มบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกอะค่ะยังทำยังแบบเฮ้ยเราจะใช้น้ำจิ้มอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณเกือบสองเกือบเดือนนะคะว่าแบบโอเคสูตรนี้อร่อยแล้ว
คนชมแล้วก็เลยใช้สูตรนี้มาตลอดเลยค่ะ
แรงบันดาลใจของเอ่อของการเริ่มต้นธุรกิจนี้ค่ะ
ก็คือมองเห็นปัญหาของลูกค้าบางท่านที่ไม่สะดวกมาทาน
ได้เด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นทานได้หมดเลย
เริ่มต้นสาขาแรกที่คอนโดลุมพินีรังสิตคลองหนึ่งนะคะ
ก็เป็นตลาดนัดธรรมดาเลยค่ะแบบเป็นเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อายุประมาณตอนนั้นสิบเก้า ยี่สิบปีค่ะ
ก็ยังเรียนอยู่ก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็เปิดขายชาบูด้วยค่ะ
ก็คือเราเหมือนแบบตลาดเขาแบบพื้นที่ขายฟรีก็เลยแบบไปขายกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มจาก เก้าร้อยพันหนึ่งแต่คือขยับไปเรื่อยๆคือได้เยอะสุดคือวันละหมื่นค่ะ
ตอนนั้นถึงตอนนี้ประมาณสองปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ขยายสาขาแฟรนไชส์ไปประมาณร้อยกว่าสาขาแล้วค่ะ
มีมากกว่าร้อยกว่าสาขามีเหนือใต้ออกตกมีทุกจังหวัดเลยค่ะ
ก็เป็นคุณพ่อค่ะคุณพ่อก็เริ่มบอกว่าเออเราจะมีแฟรนไชส์ไหม
เริ่มที่แบบราคาไม่แพงมากทุกคนจับต้องได้
ของบางอย่างเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเริ่มแบบให้อะไรบ้าง
หรือว่าจะเริ่มจับตรงไหนก่อนเพราะว่าหนึ่งมันเราใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะทำไมก็เลยปรึกษาครอบครัวค่ะ
แล้วก็เริ่มแฟรนไชส์มาเรื่อยๆค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจไงค่ะเพราะว่าหลายคนพูดกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
หนึ่งเราอายุเท่านี้เรามีธุรกิจอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ก็ผ่านคุณพ่อแม่ว่าเออเก่งมากนะแบบทำได้ขนาดนี้
แล้วช่วยแบ่งเบาภาระคือเขาเหนื่อยมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มาทำธุรกิจมีธุรกิจช่วยเขาแบบไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ลูกค้าจะทายังไงกันแรกอะเราคิดว่าเป็นขีด
แต่อีกอย่างหนึ่งบางอย่างมันแบบมันถัวเฉลี่ยแล้วมันแพงกว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบเป็นไม้ไม้สิบบาทมันขายง่ายดี
แล้วหนึ่งสามไม้ก็คือแบบคะได้หมดเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ลูกค้าน่าจะชอบมากกว่า
ได้ฟังเรื่องราวความสำเร็จของธุรกิจชาบูเอ็กเพรส
ชาบูเสียบไม้ของคุณควีนไปแล้ว
หวังว่าคงจะเป็นไอเดียให้กับใครที่อยากจะลงมือทำธุรกิจได้นะคะ
วันนี้เราไปลองฟังเสียงจากคนที่ซื้อแฟรนไชส์ชาบูเสียบไม้กันบ้างดีกว่า
ว่าเขารู้สึกยังไงกับธุรกิจนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัดชัยสังเกต ชื่อเล่นชื่ออ้นครับ
ตอนนี้ผมขายอยู่ที่ตลาดดีๆมาเช่คลองสามครับผม
เริ่มแรกต้องพูดก่อนว่าคือผมเคยกินชาบูเสียบไม้
แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์นี้นะคือก็เป็นของในตลาดทั่วไปครับ
ก็คือผมก็เลยมีความคิดอยากเออ อยากค้าขายเอออยากลงมาขาย
ในตลาดที่นี่ก็ยังไม่มีไม่มีคนขาย
ผมก็เลยไปหาเลื่อนดูในในเพจในเฟซบุ๊ก
ก็เลยมาเจอแบรนด์นี้ครับก็เลยติดต่อเจ้าของแบรนด์ไป
ก็เลยคุยกันแล้วก็ไปชิมก็รู้สึกโอเคประทับใจ
แล้วก็ลูกถามว่าลูกค้าหน้าเก่าๆมีไหมมีครับ
ก็เมื่อวานผมก็ถามว่าคุณพี่เคยกินผมของผมยัง
เขาบอกว่าเคยกินแล้วพี่กินตั้งสี่รอบแล้วเนี่ยอะไรอย่างนี้
ผมก็ยิ้มผมก็ขอบคุณเขาไป
สำหรับคนที่ผ่านอุปสรรคมาค่ะไม่ว่าจะเป็นโควิดตกงาน
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะบอกว่าคือชีวิตคนเราอะค่ะ
มันต้องสู้จริงถึงเนี่ยสู้มาทำมาทุกหลายอาชีพ
แม่ทำมาทุกอาชีพทุกธุรกิจเลยค่ะล้มเป็นสิบธุรกิจอย่างนี้
ถึงจุดหนึ่งมันจะประสบความสำเร็จเองค่ะ
ถ้าแบบเราไม่ทิ้งความพยายามของเราค่ะ